คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะให้ลองทานกันดูนะครับ
จำปาดะคุณรู้จักไหม สองสาวรู้จัก อ่ารู้จัก จ้ะ
แต่ว่าเคยทานหรือเปล่าล่ะ อ่าเคยทานมันจะหอมหน่อย เคย
หอมคล้ายขนุนแต่เนื้อจะนิ่มกว่าคล้ายขนุนผสมทุเรียน
ที่เห็นอยู่คุณนึกว่าคืออะไร เหมือนกล้วยทอดอะค่ะ
นี่คือจำปาดะทอดไม่ได้อยู่ที่ภาคใต้ด้วย
อยู่ที่จังหวัดราชบุรีครับ พาไปที่นี่ฮะที่ร้านกล้วยทอด
ชัยเศษนะครับที่ตั้งอยู่ที่บริเวณที่ทำการปรายศนีย์สาขาบ้านโป่ง
จังหวัดราชบุรีบ้านโป่งของดีของอร่อยเยอะ
ร้านแห่งนี้นะครับเขาได้เอาผลไม้ของทางภาคใต้สุดอร่อย
ระบาดแบบนี้คือเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้
ช่วงนี้ยอดมันตก
คือมีทั้งกล้วยทอดไข่นกกระทาข้าวเม่าเผือกทอดมันทอด

ทีนี้ยอดตกทำไงดีหาผลิตภัณฑ์ใหม่มาไหม
มันจะได้แบบมาสร้างแรงจูงใจให้กับลูกค้าได้มาทานกัน

แต่นี่คือจำปาดะครับนี่ไง
เปิดออกมานี่เป็นยวงอย่างนี้เลย
กลิ่นเขาจะแบบออกแรงหน่อยนะ
กลิ่นมันชัดต้องบอกว่ากลิ่นมันจะชัดมาก
เขาส่งตรงมาเลยครับสั่งมาจากทางภาคใต้
บอกว่าเอาที่ดีที่สุดเจ๋งดีเลยนะ
เปิดออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็เอามาทอดครับ
ทางร้านเอามาทอดนะครับเอาจริงเขาขายสองแบบ
ก็คือแบบชุบแป้งทอดขายนะห้าชิ้นในราคาสี่สิบบาท
บอกเลยไม่แพงนี่ชุบแป้งทอดแบบนี้โอ้โหแล้วแป้งเขาแป้งอะแป้งเขาดูมีมีรสชาติแน่
เหมือนมีมะพร้าวคั่วมะพร้าวขูด
ทอดก็ได้ราคาห้าชิ้นสี่สิบ

จริงจำปาดะสดหนึ่งกิโลกรัมเขาก็ขายในราคา
ไปลองชิมกันดูผมย้ำถึงสถานที่ที่เขาตั้งร้านขายกันอีกที
ร้านกล้วยทอดชัยเศษนะครับอยู่ตรงที่
ทำการปรายศนีย์สาขาบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีไม่น่าจะหายากหรอก
มันจะนุ่มกว่า แล้วมันก็จะมีกลิ่นแบบจำปาดะก็คือลักษณะมันคือเป็นชนิดเดียวกับขนุนนะ
แต่ว่าเนื้อมันจะแบบนุ่มนิ่มกว่า คือได้ทานความหวานของเนื้อแล้วมีความนุ่มของเม็ดข้างใน
คือทอดกินทั้งเม็ดอย่างนั้นเลยอะ ใช่ อุ้ยอยากทานอะหรือจะเอาแบบสดๆแบบเนี้ย
ยกไปลูกเลยเหรอ อ๋อ โอ้โหเป็นทางเลือกให้กับชาวเมืองนะไม่ต้องลงใต้ไปหาซื้ออะไรแบบนั้นไงก็สะดวกมากเลยเนาะ กินได้เลย
อ้าวดีขายดีแห่งค่ะพี่ค่ะนะ